หนึ่งเรื่องราวที่แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย

เป็นเรื่องราวของ โรงเรียนชายประจำจังหวัดนครราชสีมา ครับ
ก็คือโรงเรียนราชศรีมาวิทยาลัย
มีการสั่งให้นักเรียนชายบางคนมาขึ้นทะเบียน

นักเรียนชายที่เบี่ยงเบนทางเพศมาขึ้นทะเบียน
คือโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนชายล้วนอยู่แล้วล่ะ

แต่ว่าก็บอกว่าเด็กคนไหนมีพฤติกรรมแปลก
ที่ไม่คิดว่าใช่เพศของตัวเอง

พอของโรงเรียนนะคะได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้ว
บอกว่าสิ่งที่ทำไปเป็นเพียงโครงการพัฒนา
บุคลิกภาพของเด็กนักเรียนเท่านั้นนะคะ

ในการลงทะเบียนเบี่ยงเบนทางเพศเนี่ยนะให้เรียบร้อยแต่ว่าโอ้โห

เพื่อให้เขารู้จักการเข้าสังคม
เรื่องของการแต่งกายนะครับ
ในการมาโรงเรียน นะครับ
เรื่องของทรงผมนะครับ
เช่นว่าตอนนี้ยังอยู่ในวัยเรียนเนี่ย
อย่างบางคนอาจจะชอบเขียนคิ้วทาปากอะไรอย่างนี้

เราต้องปฏิบัติตามระเบียบของของโรงเรียนนะครับ
เพื่อชื่อเสียงของโรงเรียนเรา นะครับ ยืนยันว่าโครงการนี้ปรารถนาดีต่อเด็กนักเรียน ครับเป็นโครงการ
พอยืนยันนะคะ
บอกว่าเป็นการปรับพฤติกรรมของนักเรียน
เบี่ยงเบนทางเพศแล้วก็เป็นห่วง
เรื่องของช่วงที่มีการเรียนการสอน
ว่านักเรียนจะมีพฤติกรรมที่ทำให้ไม่สนใจการเรียนการสอนหรือเปล่า

เขาบอกก็เรื่องของสิทธิของเด็กสิทธิของมนุษย์

ว่าพอถ้าเรารู้ข้อมูลเราจะปรับบุคลิกได้ถูก
เราจะสำรวจพฤติกรรมเราจะดูแลเขาได้ถูกทาง

สำหรับโรงเรียนราชศรีมาวิทยาลัยมีเด็กนักเรียนทั้งหมด สี่พันสองร้อย คน
และจากการสำรวจข้อมูลของโรงเรียนณปัจจุบันนี้พบว่า
มีนักเรียนชายที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศอยู่ประมาณ สองร้อย คน
คิดเป็นร้อยละห้าของทั้งหมดค่ะ
แต่ว่าถ้าเข้าไปดูในเพจแหม่มโพดำ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้ช่วงประมาณสามทุ่ม
แหม่มโพดำเขาก็ได้โพสต์ข้อความที่ท่านผอได้ออกมาชี้แจง
ให้ทางลูกเพจได้ติดตามกัน
ก็มีลูกเพจหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ส่วนใหญ่นะเป็นสิทธิ์ของโรงเรียนชายล้วนแห่งนี้

แล้วบอกว่าบางท่านบอกว่าผมสิทธิ์เก่าที่นี่
เป็นโรงเรียนชายล้วนตั้งแต่สมัยผมจบปีสี่เจ็ด

สัดส่วนชายต่อตุ๊ดเขาบอกแบบนี้
แต่ตอนกลับไปเยี่ยมโรงเรียนปี ห้าสิบ ก็เป็น ห้าสิบ

ก็บอกว่าบางท่านก็เห็นด้วย
เห็นด้วยจะได้มีการสำรวจพฤติกรรมกัน

ก็ดูแลเรื่องของจิตใจกันนะครับ
บางท่านก็บอกว่าไม่เห็นด้วย
ก็ไม่อยากให้ละเมิดสิทธิมนุษยชนของเด็ก

หลากหลายความเห็นแต่บางคนก็บอกว่า
ก็เอาเปลี่ยนเป็นชื่อโครงการนี้ไหม
โครงการงดทาปากแดงในโรงเรียนชายล้วน

แต่งหน้าทาปากในช่วงการเรียนการสอนอาจารย์เป็นห่วงนะคะ
แหม่มโพดำเขาเขียนตอบกลับบางท่านเหมือนกันนะ
บอกว่าบางคนก็ไม่สามารถแสดงออกได้อย่างหนูนะลูกนะ